เรื่องรอบขอบสนามคืนนี้ไปเริ่มกันที่
หนึ่งคุณผู้ชมครับโอ้โหลุ้นกันไปลุ้นกันมา

เขาก็มีการติดต่อไปทางนายกสมาคมว่า
ยังไงขอคุยในวันนี้ช่วงเช้าอีกทีหนึ่ง
บอกว่าเดี๋ยวบ่ายสามจะเอาเงินมาเคลียร์ให้สองล้านสี่แสนบาท

แต่ว่าถ้าเกิดจะให้หาในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยมันก็อาจจะหายากนิดหนึ่ง

สำหรับสโมสรถ้าเราทำทีมหลีกอาชีพเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเงินขนาดนี้เนี่ยมันต้องพอคุณชนะ

เดือนหนึ่งอย่างน้อยต้องมี สี่ห้า ล้าน
อย่างทีมที่ไม่มีเลยเนี่ยสามล้านกว่าบาทก็ต้องมีแล้ว
นักเตะเดี๋ยวนี้เศรษฐีทั้งนั้นโดยเฉพาะเจ้ามุ้ยนี่
ก็เพิ่งต่อสัญญานี้ได้เป็นร้อยล้านเลยนะ
ขนาดสัญญาสี่ปีปีนึงตั้งตกคนเดียวเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าล้านบาท
นะครับดังนั้นดูหน่อยครับว่าการตัดสิทธิ์ทีโอทีออกไปแล้ว
จะกระทบหรือไม่กระทบอย่างไรครับ
มีการพูดคุยกันนะครับเมื่อช่วงเช้าก็เดินทางไป
หาทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ที่อาคารชาญอิสระซึ่งเป็นที่ทำการของสมาคม
บอกว่าเดี๋ยวในช่วงบ่ายสามทางทีมงาน
ของทีโอทีก็จะเอาเงินสองล้านสี่แสนบาท
ไปเคลียร์ให้กับนักเตะเงื่อนไขตอนแรก
เขาบอกว่ามีสองอย่างถ้าไม่เคลียร์เงินเลย
เคลียร์ตอนหลังได้แต่ว่านักเตะต้องมีลายเซ็นนะว่าคนที่ได้ได้ติดหนี้อยู่เนี่ยเขายินยอม
คือตอนแรกเหมือนจะมีข่าวว่าเซ็นเช็คให้แล้วแต่เหมือนว่าเช็คเด้ง

พอรอบหลังสุดท้ายเนี่ยเขาบอกขอเงินสดเลย
หรือไม่งั้นต้องเอาเอกสารของนักเตะว่า

ก็เลยกลายว่าตัดสิทธิ์ทีโอทีออกไปจากการแข่งขันฟุตบอลดิวิ

ซึ่งก็เป็นมติเดิมที่ตัดสินไปแล้วแหละว่าให้ไปเริ่มต้นในดิวิชั่นสองใหม่
สำหรับการแข่งขัน ฟุตบอล ไทยในปีนี้นะครับ
ไปดูกันที่เรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
มีความคืบหน้าล่าสุดมาหลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงได้ออกประกาศรับสมัครผู้ที่สนใจ
ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทยโดยได้ส่งใบสมัครพร้อมกับผลงานมาให้พิจารณานะครับ
ได้แสดงความประสงค์ที่จะทำหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติไทย
ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวในการลงสมัครภายในสัปดาห์นี้
ซึ่งในยุคนั้นทีมชาติไทยนะครับเคยก้าวขึ้นไปรั้งอันดับที่ สี่สิบสาม ของโลกมาแล้วนะครับ
โอ้โหถือว่าอันดับสูงเหมือนกันนะ
สี่สิบสาม นั้นถือว่าเป็นอันดับที่ดีสุดนะครับแล้วก็มีบางช่วงนะครับที่ อยู่อันดับ สี่สิบ
คือในปีนั้นเนี่ยขึ้นสี่สิบห้าก่อนแล้วก็ปัดมาเป็นสี่สิบสามสักประมาณเดือนสองเดือน
จากนั้นก็กลับมาอยู่สี่สิบห้าแล้วก็เข้าสู่กระบวนการคือไหลมาสู่อันดับร้อยกว่า
เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแข่งกับคุณวรวีมะกุดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ครับ
ปัจจุบันเขาเปิดบริษัทวิศวกรรมก่อสร้างของตนเอง
พร้อมกับดำรงตำแหน่งประธานนะครับ

เพราะว่าเขาบอกว่าผู้จัดการทีมในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย

คุณวิรัตินั้นก็เคยมีประสบการณ์มาก่อน

จะเปิดฤดูการแล้วนะครับโดยโปรแกรมไทยลีก
ในวันแรกนะครับก็คู่ที่น่าสนใจในวันเสาร์ครับ

ส่วนบีซีเทโรศาสนาพบกับอาร์มี่ยูเนเต็ด

แบงคอกยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แชมป์เก่าในเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
ส่วนอีกหนึ่งคู่ถือว่าเป็นดาร์บี้แมชเมืองชนนะครับ
ชลบุรี เอฟ ซี พบกับพัทยายูไนเต็ดในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
ดูความพร้อมในการเปิดตัวสโมสรกันบ้างนะครับ
ก็รวมมาหลายที่หลายทางดิวิชั่นหนึ่งไทยลีกกันบ้าง
คราวนี้เป็นคิวของทีมในดิวิชั่นสองครับ
โอ้โหทหารนี่มากันเต็มไปหมดเลยนะครับ
สโมสรนาวิกโยธินยูเรกาเอฟซี
ชื่อเดิมก็คือมาตรพุทธนาวิกโยธินนะครับ
เปิดตัวสู้ศึกในการแข่งขันดิวิชั่นสอง
ในปีนี้นำโดยพลโรโทธนาการไคร่ครวนนะครับ
ประธานสโมสร พันจาตรีนาคินธรรมสุวรรณ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วก็นักเตะร่วมงาน

แม้ว่างบประมาณจะไม่เยอะแต่ทุกคนนั้น

เคยทำได้มาแล้วในปี สองพันสิบสี่ ครับ
นั่งกันพร้อมเพลียงเสื้อนี่สีสันสวยงาม